จะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด
หยุดค่ะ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
นี้นะครับรับไปเลย สองแสนบาทครับ การ์ตูนคะ ในฐานะที่เราเป็นเด็ก ที่มีความกตัญญูรู้คุณกับคุณยายเป็นเด็กที่ช่วยเหลือคุณยายโดยตลอด แบ่งเบาภาระโดยตลอด พี่เป๊กถามหน่อยค่ะก่อนที่เราจะจากกันไป ค่ะ ค่ะ
ผู้มีอุปการะคุณทำงานด้วยคะ เพราะว่าตอบแทนบุญคุณของท่านค่ะ
ตอบแทนบุญคุณบุญคุณอะไรมั่งครับ ที่เขาเลี้ยงดูเรามา
ทำไมเราต้องเป็นเด็กดีด้วยคะการ์ตูน เพราะหนูรู้ว่ายายป่วย
ถ้าเกิดยายเสียแล้วหนูจะอยู่กับใครค่ะ
วันนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนในวัยเดียวกันกับการ์ตูนดูอยู่แล้วก็ไม่อยากช่วยงานที่บ้านเลย
การ์ตูนอยากจะบอกอะไรเพื่อนที่ดูอยู่บ้างคะ ถ้ารู้ว่าพ่อหรือแม่เป็นโรคอะไรช่วยบ้างนะคะ
จะได้แบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
ตอนนี้มีสตังค์แล้วค่ะสองแสนนะคะเป็นเงินไม่น้อยเลยนะคะ
การ์ตูนอยากซื้ออะไรให้คุณยายคะ อยากซื้อเครื่องเสียงค่ะ
อยากซื้อเครื่องเสียงเพื่อจะเอาไว้ร้องเพลงไปทำมาหากินต่อยอดอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะจากเดิมนี้ก็รับงานลิเกอยู่แล้วถ้าใครสนใจจ้างก็จ้างได้
รับงานร้องเพลงซอด้วยใครอยากจ้างก็จ้างได้
ก็คือรับหมดทุกงานใครอยากจ้างไปทำอะไรก็จ้างได้นะคะ
คุณยายอยากบอกอะไรกับการ์ตูนไหม ค่ะ ยายภูมิใจในตัวหนูที่สุดแล้วนะลูก
ยายรักหนูนะ เท่าชีวิตของยายเลยลูก เจ้า
แล้วก็เพลงเมื่อสักครู่นี้นะเราเปิดได้ข้ามไปเลยเราก็เลยไม่ได้ร้อง
การ์ตูนคะพี่เป๊กมีมาให้สองทางเลือกค่ะ
เพลงรอสายคนโสดกับเพลงรอเพราะรักสองเพลงนี้การ์ตูนอยากร้องเพลงอะไร
ให้ร้องโชว์ให้ทางบ้านฟัง เอา รักสายคนโสดก็ได้
รอสายคนโสดก็ได้ เพลงนี้ไม่มีเงินให้ เนาะ ค่ะ
ร้องผิดก็ไม่หักด้วยนะคะจ่ายเต็มนะคะค่ะ
เอาร้องเพราะถือว่าเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมในนี้
แล้วก็ทางบ้านที่เขาเชียร์น้องการ์ตูนอยู่ตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานี่
จากร้องขอบคุณแล้วก็ยังร้องโชว์ด้วยเผื่อใครอยากจ้างไปร้องเพลงเนาะ
ค่ะ พร้อมค่ะ โอเคพร้อมไหมคะพร้อมจะโชว์ไหม
จะโชว์บนนี้หรือว่าจะลงไปที่พื้นจะลงอ่า
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะที่พร้อมที่จะจ้างงานนะคะ
เชิญเลยครับ จะมาด้วยเพลงรอสายคนโสดค่ะ

กลับไปกัน

กลับไปกัน

โปรดทำความเข้าใจ

จึงโหลดเพลงมารอสาย

อมแข็งมีคนรอขอบายบาย

แฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งให้ใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ
โดนปูยีและปูยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งให้ชีวิตเป็นแบบรอใส่เฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่สุขขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา

ก็มีสเต็ปพอสมควรนะครับ
ก็เป็นการร้องโชว์จากน้องการ์ตูนนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราวันนี้ก็เธอจบการแข่งขันลงไปแล้วนะครับ
รับไปแล้วสองแสนบาท
มีการตรวจเช็คด้วยเมื่อสักครู่
ถูกต้องหมดถูกทุกไม่ผิดเลย

หนูอยากจะบอกยายว่าหนูมียายคนเดียวในโลกค่ะ
ยายมีพระคุณกับหนูมากเลยค่ะ
ถึงไม่มีพ่อแม่มียายคนเดียว
ยายบอกว่ายายจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้
กังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า มะเร็งค่ะ เพราะถ้ายายเป็นไรอะ
แล้วเขาจะอยู่กับใครอะคะ ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ ได้ครับ
จะเอาไปรักษายายให้หายนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ

ยะอย่างเนาะน้องบอกว่าบอดี้ห้องนานแล้วกว่าเจ้า
เจ้า บอกกลัวอันอย่างเลยก่อน บัก
มาจากไหนทำไมหนูถึงกล้าร้อง
ทั้งที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลย ถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้
เห็นการ์ตูนเขามายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้ยายมีแรง
ที่จะสู้กับอุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นค่ะ
ไม่ต้องร้องแล้วรับไปเลยทันทีค่ะสอง
อยากบอกอะไรการ์ตูนคะคุณยายแดง ยายรักหนูนะ ค่ะ รัก

คนที่เป็นลูกเป็นหลานหรือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจะตอบแทนผู้มีพระคุณ
จริงแล้วเนี่ยอย่างคุณยายแดงเนี่ยกับน้องการ์ตูนก็ไม่ได้เป็นเลือดเนื้อเชื่อไขกันมาโดยตรงนะครับ
ก็ยังมีความกระตันอยู่มีความผูกพันกัน
แล้วก็ขอให้คุณยายหายเร็วนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่
เป็นกำลังใจให้กับน้องไปจนถึงน้องการ์ตูนเขาโตเรียนจบทำงานทำการ
ก็ใครที่เจอการ์ตูนที่ไหนนะคะถ้าสมมติว่า ซื้อเครื่องเสียงแล้วซื้อไมค์แล้ว
ไปเจอตามตลาดตามกาดก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะหรือจะโทรจ้างงานก็ได้นะคะ
หรือไปเจอตามโรงลิเกแบบนี้ก็แวะไปฟังเสียงกันได้นะคะ

ก็อย่าลืมติดตามมาเชียร์นักสู้รุนจิ๋วของเราในคราวหน้านะครับว่าจะเป็นใคร
เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน
นักสู้รุ่นจิ๋วนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
วันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยนะครับ

ค่ะจบของเรานะคะต่อด้วยเกมต่อชีวิตค่ะ
เรื่องราวชีวิตจริงค่ะมักเข้มข้นเสมอค่ะ

วันนี้เราจากกันไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะครับ

สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตอายุสิบสองปีครับ
บ้านที่ผมอยู่เป็นห้องเช่าครับ
อยู่กับน้องกับแม่กับพ่อครับ
ผมเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงลุกเดินไม่ได้ครับ

ไหนผมก็กระเถิบไปครับ

ก็สงสารคือว่าตอนนี้เรายังมีแรงช่วยเขา
แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีแรงช่วยเขาแล้วเขาจะอยู่ยังไง

ผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็เขียนหนังสือครับ
ผมไม่เคยท้อบางทีก็ออกกำลังกายครับ
อยากได้เงินมาเป็นค่าเทอมน้อง
พอน้องได้เรียนสูงๆแล้วจะได้สอนผมครับ